แพทย์หญิงณัชยาไมตรีเวชนะคะ หรือว่าใครๆเรียกว่าหมอกุ๊กไก่ค่ะ
จบเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะ แล้วก็กุมารแพทย์ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์ทางเลือกนะคะ
แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีนนะคะ การใช้สมุนไพรต่างๆค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่มาซื้อเนี่ยเพราะว่าลูกเรียนอยู่โรงเรียนใกล้ๆค่ะ
อยากจะให้ลูกเดินทางใกล้ๆ ตอนที่ search หาบ้านเนี่ยเราก็ใช้ keyword เลยว่าบ้านริมทะเลสาบรามคำแหง
ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่ามีนะ แต่ว่าเฮ้ยปรากฏว่ามันขึ้นมาแล้ววันนั้นเนี่ยก็เลยชวนสามีว่าพี่คะเราไปดูบ้านหน่อยเถอะค่ะ
เผื่อว่ามันโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจในครึ่งชั่วโมงค่ะจอง
ตอนแรกเนี่ยก็คือว่าเรามาเห็นเนี่ยมันยังเป็นแค่โครงสร้างปูนแล้วก็ติดตรงริมทะเลสาบแค่นั้นเอง
แล้วพอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยลมใหญ่ๆเนี่ยแบบเหมือนต้อนรับเราเลยแบบเฮ้ยไม่มีแอร์แต่มันเย็นมันสบายเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าลมเข้าบ้านก็เหมือนกับมีเงินมีสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในบ้านเราอะค่ะ
เขาบอกว่าโต๊ะเนี่ยควรจะเป็นโต๊ะกลม เพราะเวลานั่งทานข้าวด้วยกันแล้วจะไม่ทะเลาะกัน แล้วพอโคมไฟเนี่ยข้างบนมันเป็นกระจกเนี่ยมันจะสะท้อนความร่ำรวยความกินดีอยู่ดี เราจะไม่อด
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของคุณสามีนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น โซฟานี้เนี่ยเลือกเองนะคะ คือแบบชอบที่มันกว้าง แล้วก็เวลาคนมาบ้านเนี่ยนั่งสบาย ที่สำคัญคือสามารถที่จะเอนได้นะคะ นั่งสบายเอนขึ้นมานอนได้อะไรเงี้ย นอนอ่านหนังสือหรือว่าเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็แบบพิงลงไปเลยอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ชั้นสองมากกว่านะคะ ชั้นบนนะคะก็จะเป็นห้องเปียโนอันแรกนะคะ เป็นของลูกชาย จะมีห้องนอนลูกชาย ห้องนอนแขก ห้องพระนะคะ ห้องนอนกุ๊กไก่กับสามี แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นมีมุมหนังสือของกุ๊กไก่นะคะ คือเป็นคนชอบอ่านชอบเรียนรู้ แล้วก็สมัยก่อนอ่านหนังสือได้วันละเล่มหนึ่งเลยอะ
ห้องนี้เป็นมุมเป็นห้องพระคือจะต้องเข้ามาทุกวันนะคะ ทุกวันก่อนนอนนะคะ ก็จะต้องนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์กับสามีและลูกค่ะ แล้วมันจะเป็น good time อะเป็นเวลาดีๆ มากเลยสำหรับครอบครัว มันเหมือนกับเราได้ทำอะไรดีๆ ร่วมกันได้สวดมนต์ด้วยกันอย่างเงี้ย
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินระหว่างห้องนะคะ
ก็จะมีคอมพิวเตอร์เอาไว้แบบเผื่อบางทีสามีคิดไอเดียอะไรได้ เพราะว่าสามีเป็นนักเขียนไงเขาก็จะมาพิมพ์พิมพ์ไว้อะไร
สามีคือพี่ตุลดังตรินนะคะ เป็นผู้เขียนเรื่องเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า ห้องนี้ไม่เคยให้ใครดูเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ ตื่นมาเนี่ยก็เราก็จะมองเห็นวิวที่มันกว้างนะคะ เป็นแบบริมทะเลสาบแล้วก็มีน้ำนะคะ และตอนเช้าเนี่ยเขาจะเปิดน้ำพุตรงกลางนั้นนะคะ
ก็จะทำให้แบบชีวิตมันมี energy มีพลังอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยถ้าในหลักของฮวงจุ้ยนะคะ เป็นการรับพลังบวกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่แบบ happy มากแล้วอะค่ะที่มาอยู่ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นห้องทำงานนะคะ ก็จะมี MacBook เครื่องนึงเล็กๆนะคะ แล้วก็มีจอเอาไว้ใหญ่ๆ เพราะว่าอายุเยอะแล้วเราก็ต้องแบบ ใช้จอใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ห้องแลบที่เราซ่อนไว้ส่วนตัว
ปกติบางทีก็จะทำแบบเนี่ยน้ำมันทาสิวทำเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาให้น้องๆ เอาให้แบบคนสนิทกันหรือว่าแบบลูกค้าที่สนิทสนิทกันใช้อะไรเงี้ยค่ะ หรือทำสบู่ก็มีนะคะ
หรือบางทีก็ทำแบบครีมอาบน้ำทำครีมบำรุงอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากเป็นซินเดอเรลล่าหรอกอยากเป็นนางฟ้าที่เสกให้ซินเดอเรลล่ามันสวยอะ
วันนี้เราจะเอาความสวยความงามไปฝากแฟนๆ ไทยรัฐ ออนไลน์ด้วย ค่ะได้ เลย ทำสูตรอะไรดีวันนี้ สบู่ดีไหมคะ สบู่เพราะว่ามี มันทำง่ายด้วยคนจะได้กลับไปทำตามได้ดีไหมเออเนาะ
อ่า summer หน้าร้อนงั้นเอาเป็นตัว สบู่อะโลเวล่าดีไหมคะ?
เดี๋ยวเราเอาสบู่ใส่นี่ก่อนเราจะได้ไม่เปลืองเวลาเนาะ
เป็นก้อนกลีเซอรีนแบบพรีเมียมเลย มันจะไม่ระคายเคืองค่ะ
คืออย่าอย่าเอาสบู่เนี่ยใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยนะคะ
ต้องแบบว่าเอาภาชนะอันนึงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเพื่อให้มันละลาย ใช่
กีซลีนนี่มันจะไม่ค่อยมีฟองนะคะ ฟองมันจะน้อย
เราอาจจะใส่สารเพิ่มฟองพวกที่เป็นใช้ทำสบู่เด็กอะค่ะ
ตัว cocamidopropyl betaine
นี่บอกสูตรหมดเลยนะเนี่ย น้ำหอมเอากลิ่นอะไรดีคะ
สีเอาชมพูเนาะ summer summer เอากลิ่น forest berry ไหมล่ะ
แล้วก็อาจจะใส่วิตามินอีเข้าไปนิดนึง บำรุงผิว
แอดเพิ่มเข้าไปสารสกัดจากใบบัวบกนิดนึง
เราใส่แบบพืชธรรมชาติลงไปด้วยนิดนึงอ่า
ใช่นิดนึง

หนึ่งคือเราต้องโลกสวยค่ะ
เราคิดดีแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีอะ
คือเราดูผ่านๆอย่าเอามาใส่ใจนะคะ
แล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์

จะเสพอะไรเนี่ยก็เสพได้
แต่ว่าอย่าอย่าเอามาลองกับร่างกาย
ทั้งหมดนะเนาะ